มาว่าของเราบ้างดีกว่านะเชื่อว่าหลายท่านรอฟังนะครับ
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศอาจารย์ลักษณ์ฟันทง
เดี๋ยวท่านจะมาเปิดเผยภาพรวมของดวงชะตาทั้งสิบสองราศี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเจาะลึกราศีดวงดี ดวงประสบเคราะห์ภัย
เดี๋ยวฟังนะครับว่าอาจารย์ลักษณ์ว่าอย่างไรบ้างครับ
ดวงชะตาของทุกคนเนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ดาวดาวบนท้องฟ้าเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันปั่นป่วนวิปริต
เดินหน้าถอยหลังยึกยัก ทายดวงใครมันก็ต้องมีเรื่องร้าย

แล้วความเป็นจริงของชีวิตของทุกราศีในในสองสามปีที่ผ่านมามันก็แปรปรวน
มันไม่เป็นไปตามที่คาด มันไม่แน่นอน
ดาวในปีสองพันหกสิบสอง แทบทุกดวง โคจรเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะ
แล้วเหมือนมีวินัยว่าเดินหน้าไปแล้วไม่ถอยหลัง

โดยเฉพาะพุธศุกร์อังคารเนี่ยเดินหน้ายึกยักถอยหลัง
มันเป็นปกติของดาวในภาษาทางโหราศาสตร์ที่ว่าพักโคจรช้ากว่าโลก
มนเดินหน้าถอยหลัง ยึกยัก
มันเลยส่งผลต่อกระแสของคนทำให้คนหนึ่งไม่มั่นใจ

แต่ปีนี้ ดาวหลายดวงโคจรเป็นจังหวะ

โคจรเป็นจังหวะจะโคนดีที่สุด
แปลว่าถ้าเกิดคุณที่ในสิบสองราศีจะถามผมว่า
ปีนี้ผมตั้งตัวดีไหมครับผมเริ่มต้นดีไหมครับ

ราศีที่คุณจักรินถามว่าดีเนี่ยก็คือ
ตุล พิจิก นะกัน เนี่ย
มันเป็นจุดที่มีนสี่ราศีที่ผมมั่นใจมาก
ในหลายปีที่ผ่านมาก็ลากเลือด
ถ้าเกิดมันตาย พังมันพังไปแล้ว

แปลว่ามันดีแต่คุณยังไม่รู้ไง
เพราะคุณไม่ใช่หมอดูแต่คุณจงรู้ไว้ซะ

เพราะฉะนั้นราศีเมษก็จะปั่นป่วนว่า
มกราถึงมีนานะแย่

ตุลาไปดีและดียาว
อันนี้ดีคดียาวอาจารย์ลักษณ์ฟันทง

มีถุนกับธนู ที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่า ค่ะ
เข้าข่ายดวงประสบเคราะห์ภัยเนื่องจากราหูทัพและดาวเสาเล็งอยู่
ซึ่งอาจารย์ลักษณ์ได้แนะนำว่าอย่าไปวิตกกังวลจนเกินเหตุ
เพราะจากที่เหนื่อยยากจากร้ายจะกลายเป็นดี
ราศีที่มีเคราะห์มีภัยผมจะพูดได้ว่ามันไม่ได้เป็นเคราะห์ภัย
อย่างที่ควรจะเป็นมันแค่ รูปหน้าประจมูก
เช่นมิถุนกับธนูเนี่ยหมอดูต้องทายว่า
มิถุนถูกราหูกำลังจะทับต้นปีเล็งธนูมันต้องแย่
เพราะราศีราศีมิถุนที่ถูกดาวดาวเสาเล็งอยู่เนี่ยอาจจะราหูจะทับเนี่ยดาวเสามันเล็งอยู่แล้ว
คือมันหนักมาอยู่แล้วพอราหูมาทับมันก็ได้คู่มิตร
เกื้อกูลจากร้ายกลับกลายเป็นดีธนูก็เหมือนกัน
มันจะทายว่าร้ายก็ไม่ได้จะดีซะเลยก็ไม่ได้
มันจะกลับกลายจากร้ายกลายเป็นดีแปลว่าคนมิถุนคนธนู
ใครที่เหนื่อยลำบากอยู่จงให้รู้ไว้ปีสองพันสิบสองจะกลับร้ายเป็นดี